สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์
พายุลูกใหม่ที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
นี้จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราหรือไม่นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาจะสังเกตว่าบริเวณทะเลจีนใต้ทางฝั่งตะวันออกของ
มณฑลกวางตุ้งมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างใหญ่
หลังจากนี้เป็นต้นไปพายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ไปตรงจุดไหน
เดี๋ยวเรามาติดตามการคาดการณ์กันนะครับ

สีเหลืองแดงเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนตกสะสมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นะครับจะมีการก่อตัวนอกเมืองไทยของเรานะครับ

อีกจุดหนึ่งก็คือในบริเวณที่มีการก่อตัวของพายุฮาโตะก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับถ้าหากเราดูเส้นทางการเคลื่อน
ของพายุลูกนี้จะพบว่าพายุลูกนี้ครับมีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆหลังจากนี้เป็นต้นไปครับทิศทางการเคลื่อนที่นั้นยังคงเป็นจุด
ที่คาดการณ์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งในบริเวณแถวมาเกาะนะครับ
คือทางฝั่งตะวันออกของมณฑลกวางตุ้ง
แล้วก็มีการเคลื่อนที่เข้าสู่แผ่นดินใหญ่ต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องกลาย

อยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม

จะสังเกตว่าจากปัจจัยทั้งสองฝั่งนั้น
มีการดูดเอาทั้งกลุ่มเมฆกลุ่มฝนออกจากเมืองในของเราไป

และหลังจากนี้ครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับ

กลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวจากพายุฮาโตะนะครับ
ค่อยเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเรา

ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

หลังจากนี้ สาม วันจะพบว่าฝนบริเวณทางตอนบนหายไปนะครับ
ตอนกลางครับเป็นบริเวณที่ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนข้างแรงหน่อยนะครับ
ช่วงเย็นอาจจะมีฝนตกอยู่บ้างในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ฝนที่ตกท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้อาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

ดังนั้นในพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยระวังหน่อยนะครับ
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนการเดินทางตามจุดต่าง
ดังนั้นใครที่จะเดินทางในระยะนี้โดยเฉพาะไปจีนไปแถวมาเกา
อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ